ไหวประเด็นข่าวอื่นค่ะพามาดูเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวาน
ที่หนองบัวลำพูนะคะภรรยาเอามีดตัดอ้อย
ฟันหัวสามีตัวเองคือฟันแบบไม่ยั้งจนเสียชีวิตเลยนะคะ
ภรรยาบอกว่าทนไม่ไหวทนพฤติกรรมของสามีคนนี้ไม่ไหว
ก็คือชอบทำร้ายร่างกายเธอชอบด่าทอเธอ
ฟางเส้นสุดท้ายก็คือด่าบุพการีเธอ เธอทนไม่ไหวฆ่าตายเลยนะคะ ครับ
แต่พอก่อเหตุเสร็จตัวภรรยาที่เป็นผู้ก่อเหตุเป็นลมเลยนะ
เป็นลมล้มพับไปเลยนะคะคือช็อกไปเลยอะญาติก็ต้องนำส่งโรงพยาบาล
เมื่อวานนี้ค่ะตำรวจสพนากลางไปตรวจสอบนะคะ
บ้านโนนงามหมู่สิบสามตำบลฝั่งแดงอำเภอนากลางแพทย์เวรและกู้ภัยก็ไปตรวจสอบ
พบศพนายประสิทธานีวันอายุเจ็ดสิบแล้วนะคะ
คนที่ก่อเหตุคือภรรยาค่ะนางวันธานีวันอายุ
นายประสิทธิ์ในสภาพศพคือนอนหงายเสียชีวิตอยู่บนพื้นในครัว
ก็ครัวจะสร้างแยกออกมาจากบ้านนะคะมีแคร่ขนาดใหญ่เอาไว้พักผ่อนด้วย
สภาพศพคือใส่กางเกงขาสั้นไม่ใส่เสื้อตามตัวเนี่ยมีรอยถูกฟันด้วยของมีคม
ตั้งแต่ข้อเท้าถึงใบหน้ามีทั้งแผลเล็กแผลใหญ่เป็นสิบกว่าแผลค่ะ
แผลหนักสุดที่เป็นเหตุให้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
คือที่ข้อเท้าด้านซ้าย เพราะอะไรเพราะมันคือเส้นเลือดใหญ่คุณผู้ชม
คือฟันเนี่ยข้อเท้าเกือบขาดตัดเส้นเลือดใหญ่เลือดนี่พุ่งไหลนองเลยนะคะ
จุดที่เกิดเหตุก็มีอิโต้ด้ำยาวเป็นเหมือนมีดตัดอ้อยค่ะคุณผู้ชม
นี่คืออาวุธที่ใช้ก่อเหตุก็เก็บไว้เป็นหลักฐานมีขวดเหล้าเป็นขวดเหล้าขาว
ขวดเล็กอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย ตำรวจก็แจ้งข้อหาภรรยานะคะ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาทีนี้ค่ะศพของผู้เสียชีวิต
ญาตินำร่างมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดบ้านโนนงามตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวานนี้แล้วนะคะ
งานศพจัดแบบเรียบง่ายก็มีแค่ชาวบ้านที่ใกล้ชิด
มีญาติสนิทมาร่วมงานเท่านั้นทีมข่าวก็คุยกับภรรยาของผู้เสียชีวิต
ซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุนะคะนางวันอายุหกสิบเจ็ดคนนี้ค่ะ
เธอบอกว่าเธอถูกจับข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาคือถูกจับตั้งแต่เมื่อวานหลังก่อเหตุก็โดนจับเลย
แต่ว่าทางนายกเทศบาลเนี่ยใช้ตำแหน่งไปประกันตัวเธอเพราะบอกว่าเธอไม่ได้มีเจตนาที่จะฆ่าสามี
เธอทำลงไปเป็นการป้องกันตัว ตัวภรรยาของผู้เสียชีวิตบอกว่าคือเธอกับสามีเนี่ย
แต่งงานอยู่กินกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะคะคุณผู้ชม มีลูกด้วยกันสี่คน
เสียชีวิตไปแล้วสามคนอีกคนนึงต้องกักตัวอยู่
ที่ผ่านมาสามีกินเหล้าเป็นประจำกินเหล้าทีไรเอะอะโวยวายด่ากราดไปทั่ว
บางครั้งถึงขั้นทำร้ายร่างกายเธอที่ผ่านมาเธอยอมตลอดค่ะ
สามีมาตลอดแต่วันเกิดเหตุคือสามีเมาแบบขาดสติเมาแบบไม่เคยเป็นมาก่อน
ส่งเสียงเอะอะโวยวายแล้วฟางเส้นสุดท้ายก็คือด่าบุพการีเธอและกล่าวหาเธอว่า
ไปมีความสัมพันธ์ฉันชู้สาวกับคนอื่นตัวภรรยาในอายุหกสิบเจ็ดแล้วนะคะ
เธอบอกว่าโอ้โหสามีเมามาด่าเธอขนาดนี้
ทีนี้ค่ะด้วยความเมาของสามีสามีล้ม
แต่กลายเป็นว่าสามีคิดว่าภรรยาทำให้สามีล้ม ตัวภรรยาเนี่ยค่ะบอกว่าก็ตกใจ
เห็นสามีล้มแล้วกลายเป็นว่ามาโกรธเธอตัวสามีไปหยิบมีดมาจะมาทำร้ายเธอก่อน
แต่เธอแย่งมีดเอามาได้จนมีดหลุดจากมือสามีเพราะสามีเมาแล้วจับมีดก็ไม่อยู่แล้ว
เธอก็เลยหยิบมีดขึ้นมาฟันใส่สามีไปหลายครั้งมาก
สามีเสียชีวิตค่ะที่อยู่ตรงนั้นเลย
ยืนยันว่าเธอไม่ได้เจตนาที่จะฆ่าสามี

ถ้าเธอไม่ตัดสินใจทำแบบนั้นเธอคงโดนสามีเอามีดฟันตายไปแล้ว
ดยายก็ซุกเพิ่นล้มเออแย่งมีดกันเพิ่นก็จับได้ทั้งนี่มันยายก็ได้ทั้งนี่มันก็ดึงกัน
เพิ่นก็ตบยายก่อนมันก็ คนเฮาเจ็บมามันก็สิมีโมโหแน่จักหน่อยแหละเนาะ
เพิ่นยังตบยายก่อนตบยายซะก่อนนะ
ยายกับท่านได้โมโหยังดอกว่าแย่งกันแล้ว
ยายก็ได้แล้วยายทีนี้ไป
ถ้าเพิ่นลุกเยี่ยงกันได้แล้วเพิ่นก็ลุกขึ้นมาแล้ว
เฮาบ่เฮ็ดเขาก็เฮ็ดเฮาตายแม่นบ่เพิ่นก็
น้องสาวของผู้ก่อเหตุค่ะนางเพลินอายุห้าสิบ
เพลินก็บอกว่าที่ผ่านมาพี่เขยเมาทีไรอารวาสทุกที
ญาติพี่น้องโดนกันมาหมดแล้วญาติพี่น้องชินกับเหตุการณ์แบบนี้กันหมดแล้ว
แต่พี่เขยไม่ถึงขั้นเอามีดมาฟันอะไรแบบนี้นะคะก่อนหน้านี้อะ
คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ตัวน้องสาวของคนก่อเหตุและชาวบ้านทุกคน
เข้าใจตัวผู้ก่อเหตุนะเพราะว่าถ้าพี่สาวเธอไม่ตัดสินใจป้องกันตัวเองแบบนี้
พี่สาวเธออาจจะถูกฆ่าตายไปแล้วก็ได้น้องสาวก็เลยบอกว่าเห็นใจพี่สาวนะ
ก็ตอนนี้พี่สาวก็กลายเป็นผู้ต้องหาฆ่าสามีตัวเองอะ
มีความสุขแก๊กเถอะตลอดมาเลย วันนี้คุ้มกว้างกับกับพ่อยรำคาญไปนำไปว่าด่าละล้านไปเลย บ่แม่นบ่แม่นเป็นตะครอบครัว ก็แทบสิบ่ได้นอน เล่า คันเราเราบ่ลงเราก็ขึ้นอยู่จั่งซั่นล่ะ
ลูกหลานนี่โอ้ขึ้นมาด่ามาตียิ่งสั่นอะ
ไปด่ากลับไปด่าเมียพี่น้องมึงบ่ดี

ให้ว่าลูกหลานอยู่กับหันเขาก็ชินชาว่าตากับยาย
ก็เป็นประจำเพิ่นก็ดีกันได้สินะ เพราะที่ผ่านมาก็จะมีแค่คำด่าเฉยๆใช่ไหม ค่ะแต่ก็มีตีอยู่แต่ว่าหังบ่
ตีถึงขนาดนี้นะตากะตียายมามาตลอดอยู่ยายนี่ก็ปกปิดผัวนั่นก็บ่มาเว้าสู่น้องสู่นุ่งฟังดอกก็ปิดปิดผัวไว้ ครั้งนี้จะเป็นยังไงบุแล้ว
สำหรับศพของผู้เสียชีวิตคืนนี้ก็จะมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมเป็นคืนที่สอง
ชาปนกิจในวันพุธนะคะสิบแปดสิงหาคม